หลังจากที่ไปเกณฑหารจับได้ใบแดง

แล้วก็เผยแพร่ไปทางสังคมออนไลน์นะครับ

จนเจ้าหน้าที่ต้องมาหิ้วปีกแบบนี้เลยนะคะ

หรือว่ากลัวการเป็นทหารเกณฑ์อะไรพวกนี้นะ
แต่นึกถึงภาพของคุณยายที่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอยู่ที่บ้าน
ใช่แล้วเขาก็ให้สัญญากับคุณยายไว้ด้วย
ว่าจะไม่ทิ้งยายไปไหนจะดูแลยาย
ใครจะดูแลล่ะนะเพราะว่าอยากเป็นทหารเรือ

ก็ตัดสินใจว่าเอ้าลองจับใบดำใบแดงก็แล้วกันนะครับ
เลยต้องเป็นสองปีเต็มเลยเพราะได้ใบแดง
วุฒิปวชที่ว่าถ้าสมัครจะเหลือปีนึงเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนั้นไปนะครับ
ล่าสุดครับหลังก็ได้เปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ทำความเข้าใจไปดูที่บ้านนะครับ
วันนี้หลังหรือว่าชื่อจริงก็คือ
นายศักดิ์ฤทธิ์ศรีสุนทรนะครับ
บ้านที่อยู่กับคุณยายและคุณป้า
อยู่ในซอยเทิดไทยห้าสิบเก้าเขตภาษีเจริญกรุงเทพ
เราก็ไปหาหลังตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับ
เป็นบ้านไม้เก่านะครับปลูกกันขึ้นเอง

คุณยายอยู่มานานแล้วส่วนหลังนี้อายุยี่สิบสามปีนะครับ
คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
เป็นผู้ที่เลี้ยงดูแลหลังมาตั้งแต่อายุประมาณสามเดือนเท่านั้น
เพราะว่าพ่อกับแม่ผู้ให้กำเนิดเนี่ย

ไม่เคยส่งเสียเงินทองอะไรมาเลย

ขนาดคุณยายที่เป็นแม่ยังไม่รู้เลยว่าลูกสาว

แม่ของหลังนี่เป็นลูกคนที่สี่ของคุณยายนะครับ
ที่ผ่านมาคุณยายก็เลยดูแลมาตลอด

มีป้าวัยห้าสิบปีอีกสองคนนะครับ
คนหนึ่งก็ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล

ก็โตมาด้วยกันกับหลังนั่นแหละนะครับ

ก็ทำอาชีพนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ
ก็หาเลี้ยงครอบครัวมาด้วยอาชีพนี้นี่แหละ
ส่วนคุณป้าก็จะมาคอยดูแลคุณยาย

หลังก็ออกไปทำงานอีกแรงหนึ่งนะครับ
หลังบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
วันนี้เขาตื่นเช้ากว่าทุกวัน

กังวลกับกระแสข่าวต่างที่เกิดขึ้น

จะทำให้คนในครอบครัวได้รับผลกระทบ
ก็คิดว่า มันผิดแปลกจากเดิมที่เราเคยเป็น อยู่ดีก็ มีหลายช่องทางเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือมันแปลก แล้วมัน คิดดูคนเดียวมันจะทำยังไงครับคือแก้ปัญหาไม่ได้พอไปถึงกลับบ้านไปก็ ก็เห็นอะไรหลายๆอย่าง
เราก็งงโดยที่เราไม่เข้าใจ ตอนนั้นน่ะรู้สึกมันแบบชีวิตวุ่นวายไหม มันวุ่นวายครับ
แต่ในแง่ดีมันก็ดีนะ

หนึ่งชุมชนมันอยู่ด้วยกัน

มันดูวุ่นวาย

แต่ถ้าเขาคิดไม่ดีมาทำไมอะไรอย่างนี้อะไร

หลังจากนั้นก็ไปทำงาน

ขี่จักรยานยนต์ไปทำงานตามปกติ

แต่ก็ต้องใช้ชีวิตตามปกติ
ต้องไปทำงานเพราะนี่คือหน้าที่
การงานที่ต้องรับผิดชอบนะฮะแต่เขาก็มองในแง่ดีอะนะ
แม้ว่าจะมีเรื่องราวที่ทำให้เกิดความเครียดเกิดขึ้นจากข่าวที่ดังออกไปเนี่ย
แต่มุมหนึ่งก็มองในแง่ดีว่าเออด้วยข่าวเรื่องนี้ของเขาเนี่ย
อาจจะทำให้เป็นโอกาสได้พบพ่อกับแม่ก็ได้
ยี่สิบสามปีไม่ได้เจอแม่ตั้งแต่สองขวบ
ก็ถ้ามันเป็นผลดีไหนก็มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ขอให้ได้เจอกับพ่อกับแม่
ผมได้อยู่คบกันสักทีครับ
ผมรอมานานแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วเราไม่ไม่รู้สึกแบบน้อยใจหรือว่าเฮ้ย เขา
แบบไม่ได้ดูแลเราตั้งแต่แรกนี่รู้สึกอย่างนั้นไหมตอนแรก
ไม่คิดน้อยใจครับก็คือว่ายายเลี้ยงมาผมก็ดูแลยายแทนแม่อยู่แล้วนี่
ไม่ได้เลี้ยงผมแต่ผมเลี้ยงเขามันก็ไม่ไปไหนหรอกครับ
กลับมาผมก็คิดว่าเป็นแม่เพราะแม่ให้ร่างกายผมมาดูเขาไง
ผมไม่โกรธนะผมไม่คิดจะโกรธ
ไม่ว่าแม่จะมายังไงหรือเป็นยังไงผมก็ไม่เคยคิดจะโกรธแกว่ายังไงก็แม่เราครับ

พ่อเราเหมือนกันครับถึงแม้เขาจะทิ้งเราไปก่อนนะ
ไม่เคยมาดูไม่เคยมาอะไรแต่ผมก็ไม่ซีเรียส
ถ้าพ่อกับแม่ฟังอยู่หรือดูอยู่ อยากจะพูดอะไรกับเขา
บอกว่าถ้าพ่อกับแม่ดูอยู่ก็แม่กลับมาดูยายเถอะยายแก่แล้วอายุมากแล้ว
ไม่ต้องมีทรัพย์สินเงินทองอะไรมาหรอกกลับมาหาแกเถอะ
เป็นห่วงยังไงแกก็เป็นแม่แล้วเดี๋ยวเขาจะอยู่ได้อีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ใช่ไหม
เราก็ดูแลเต็มที่แล้ว ขอให้พ่อกับแม่กลับมาดูอย่างน้อย
สักครั้งหนึ่งก็ยังดีเห็นกับผมสักครั้งก็ยังดี

โอ้โหเป็นเด็กที่คิดดีจังเลยนะคะ
ไม่เคยโกรธพ่อแม่เพราะว่าคือผู้ที่ให้กำเนิดให้ชีวิตผมมาเพื่อดูแลยาย
อ่าเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ตามไปเลยนะฮะดูชีวิตประจำวันของหลังเลย
คือวันที่หลังเขาร้องไห้และกังวลวันที่จับได้ใบแดงต้องเป็นทหารสองปีเนี่ย
คือเขากังวลว่างานเพิ่งทำไงเพิ่งได้งานมีวุฒิปวช.
ทำงานที่บริษัทเนี่ยวันละสามร้อยบาทเดือนหนึ่งก็ตก เก้าพัน
ใช่เขาบอกว่านายจ้างให้หมื่นนึงแล้วก็อาทิตย์หนึ่งทำงานหกวันหยุดวันอาทิตย์
ใช่แล้วทีนี้ถ้าต้องไปเกณฑหารล่ะอ้าวตอนนั้นเขายังไม่รู้ข้อมูลไง
ว่าไปเป็นทหารเกณฑ์จะมีเบี้ยเลี้ยงมีเงินเดือนมีสวัสดิการอะไรยังไงบ้าง
เขาก็กังวลนึกถึงภาพยายที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็แค่ขายพวงมาลัย
แล้วตัวเองที่ได้งานแล้วแทนที่จะช่วยยายได้ดูแลครอบครัวได้
เอ้าทำยังไงอะสองปีเนี่ยแต่ตอนนี้เขาคลายกังวลแล้วนะ
เราก็เลยตามไปถึงบริษัทที่หลังทำงานนะครับเป็นบริษัทขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ย่านคลองศาล
หลังทำงานตำแหน่งธุรการนะครับวันนี้มาทำงานเป็นวันที่สี่เองนะ
เพิ่งได้งานที่นี่นะครับหลังบอกว่าทุกวันเขาก็จะเอาข้าวกล่องมารับประทานด้วยนะครับ
เอามาจากที่บ้าน บางวันก็ได้มาจากวัดใกล้บ้าน
วันหนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เงินอะไรนะครับ
ถ้าวันไหนมีรายได้พิเศษขึ้นมาจากการรับขนมมาขาย
หรือมีคนมารับให้งานรับจ้างได้พิเศษมาเนี่ย
เขาก็จะพยายามจัดสรรเงินหนึ่งร้อยบาทจะใช้ให้ได้ถึงสามวัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับเจ้าของบริษัทที่หลังทำงานนะครับ
ชื่อว่านายสุธนัยอัศวธนบดี
บอกว่าหลังจากรู้ข่าวของหลังนะครับ
ที่เป็นกระแสดังในโลกโซเชียล
ส่วนตัวก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ
ทางบริษัทเองก็ให้โอกาสเขาในการตัดสินใจกับเรื่องราวต่างที่เข้ามาในชีวิต
แล้วก็เหตุผลที่รับเข้ามาทำงานตอนแรก
ก็เพราะเห็นว่าเป็นคนตั้งใจอยากมาทำงาน
การที่ต้องไปเกณฑหารในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของหลังนะ
หากมีโอกาสในหน้าที่การงานอื่นที่ดีขึ้น
หลังจากเกณฑ์ทหารเสร็จบริษัทก็ยินดีนะครับ
ส่วนเพื่อนร่วมงานของหลังนะครับ
นางสาวเพชราพรมุ่งจันทร์นะครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าหลังได้รู้จัก

เนื่องจากต้องมีหน้าที่สอนงานให้อยู่แล้ว

ก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มีความนอบน้อมอัธยาศัยดี
ส่วนข่าวที่เป็นกระแสเกิดขึ้นเพื่อนร่วมงานเห็นใจ
และฝากให้กำลังใจกับหลังด้วย
แม้ว่าเพิ่งเข้ามาทำงานไม่นานยังรู้จักกันไม่มากนัก
แต่ก็อยากจะให้กำลังใจกัน
คือไม่มีตัวความเป็นตัวของตัวเอง เหมือนกับว่าเขาเขาอยู่ในข่าวแบบนี้เขาจะทำอะไรเขาก็ต้องคอยระมัดระวัง ค่ะแล้วก็อีกอย่างอะเขาบอกว่าเขา เขาค่อนข้างที่จะเครียดนะ
ค่ะเขาค่อนข้างเขาบอกว่ามันมีสองแง่สองมุม
บางคนเขาก็มองว่าเขาอาจจะเหมือนกับว่าเขาอาจจะสร้างภาพ

อีกมุมหนึ่งที่มองว่าเขาสร้างภาพหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
นี่คือน้องเขาระบายให้ฟังค่ะ

เขาบอกว่าเขาอยากให้แม่เขารับรู้

เขาบอกว่าไม่ได้เจอมายี่สิบกว่าปีแล้ว

แค่นั้นว่าตอนนี้เขาโตขนาดไหนแล้ว

ตอนนี้ยายเขาอายุเยอะแค่ไหนแล้วอย่างนี้ค่ะ
นี่คือมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งที่เขาต้องการให้แม่เขาเห็น
แค่นั้นที่อันนี้คือที่น้องเขาคุยให้ฟัง
ส่วนตัวก็คือเห็นใจน้องเขามากนะ
ยังบอกน้องเขาว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก
ทำงานสบายอย่าไปเครียดอะไร

ก็ค่อยแก้ไขปัญหากันไป
ส่วนเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็เท่าที่ฟังแต่ละคนเล่ากันมา
เขาก็ค่อนข้างที่จะสงสารน้องเขานะคะ
ว่าน้องเขาน้องเขามีคือเขาเป็นเด็กดีอะ

แต่ว่าน้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำงานไปตลอด
เขาต้องการแค่ว่าเขาอยากได้เงินก้อนหนึ่งไปค้าขาย
ค่ะอันนี้คืออันนี้คือเป้าหมายของน้องเขา
มีอีกเรื่องหนึ่งที่หลังเขาได้สะท้อนออกมา

ผมได้ยินแล้วก็ต้องบอกว่าถือว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนที่มีความคิดใช้ได้เลยนะ
แม้ว่าพ่อกับแม่จะไม่ได้ดูแลมาเลยนะ
อยู่กับคุณยายก็คือขาดความอบอุ่นอะนะ
แต่ว่าเรื่องความคิดการใช้ชีวิตเนี่ย
อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาณปัจจุบันนี้
กลายเป็นกระแสเรื่องนี้จากการไปเกณฑ์ทหารในวันนั้นนะ
หลังบอกว่าไม่อยากให้ใครคิดเอาไปทำตามอย่างเขาเลยนะ

ไม่ได้อยากเป็นคนที่ถูกสังคมจับจ้องแบบนี้ในวันนี้เลย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ย
หลังบอกว่าเชื่อว่ายังมีคนที่มีชีวิตเหมือนกับเขาอีก
ยังมีคนที่มีชีวิตลำบากกว่าเขาอีก
แต่คนเหล่านั้นไม่ได้แสดงออกเหมือนเขา
เกณฑ์ทหารแล้วจับได้ใบแดงต้องเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย

ซึ่งถือว่าคนคนนั้นเนี่ยเก่งและเข้มแข็งกว่าเขามาก
ในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยกับจิตใจไม่เข้มแข็งพอในวันนั้น ค่ะ
แสดงออกมาด้วยการร้องไห้เข่าสุดคิดถึงยายสงสารยายเป็นห่วงยายเนี่ย
เขานี่แหละที่อ่อนแอเพียงแต่ว่าเอาละพอมันเป็นข่าวแล้วมันก็กลายเป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่
ทางกองทัพได้เข้ามาพูดคุยมาช่วยเหลือมาดูแล
ซึ่งทางกองทัพเขาก็ยืนยันแล้วว่าเขาดูแลแบบนี้หมด
ไม่ได้ว่าพอหลังเป็นข่าวดังแล้วมาดูแลหลังกับครอบครัวครอบครัวเดียวเนี่ยอันนี้ไม่ใช่
ก็คือรู้ว่าหลังเนี่ยกังวล ก็เลยมีการส่งให้ทหารมาพูดคุยมาเจรจาที่บ้านเพื่อให้คลายกังวลตั้งแต่ คืนก่อนเนี่ยนะคะครับครับ